คุณผู้ชมคะมาต่อกันเรื่องนี้ดีกว่าไปดูความหวานกันดีกว่า
คุณบอยประกอบแล้วก็น้องเฟย์พรประวี
ค่ะเพราะว่าอะไรเมื่อวานนี้ออกงานคู่กันเป็นครั้งแรก
โอ้โหคุณค่ะจะเหลืออะไรล่ะคะโดนนักข่าวนะแซวยับเลยค่ะ

ขอแซวหน่อยละกันนะคะอดแซวไม่ได้จริง
กับการออกงานคู่ครั้งแรกของบอยปกรณ์กับเฟย์พรปวีค่ะ
คอสตูมเอ่ยใดเอ่ยรวมถึงการแสดงบนเวทีการให้สัมภาษณ์
โอ้โหคุณพี่นักข่าวเขาแซวว่าอะไรรู้ไหม

ดีไปดูช็อตหวานของทั้งคู่กันค่ะ
แล้วก็ได้ออกมาทำงานด้วยกัน
เป็นคนที่เต็มที่กับทุกอย่างที่ทำ

ก็รู้สึกว่าเออคุณก็แบบใส่ใส่ใจเราดี

พูดกันบ้างแต่ก็คือไม่ได้พูดกันจริงจังมาก
เหมือนเราก็ไม่ได้ไป ซีเรียสหรือไป โฟกัสมากอะไรอย่างเงี้ย จริงจังกับstatus
ก็ปล่อยให้เป็นไปตามเวลาเป็นไปตามธรรมชาติ
เขาเป็นคนที่จะทำอะไรเขาจะทำให้สุดอะไรอย่างนี้

อีกวันหนึ่งเขาจะมาคุยด้วยแบบเยอะขึ้นมากกว่า

หวานจริงเลยเชอรี่ยังไงเนี่ยค่ะ

ยิ่งดูคลิปไปนะยิ่งเมื่อกี้เชียร์กันเหมือนเชียร์มวยเลยนะคะ

เพราะว่าทุ่มเทเรื่องความรักในครั้งนี้นะคะ
ส่วนสาวเฟย์อันนี้ถือว่าเป็นการพูดเยอะสุดแล้วมั้ง

ปกติน้องเฟย์เขาจะน้อยนุ่มไม่ค่อยพูดอะไร
ปล่อยให้ฝ่ายชายเขาคลั่งรักอยู่คนเดียว
คนที่บ้านก็มีเหมือนกันนะคุยกันอยู่ตอนนี้นะคะ
คุยกันประมาณสิบกว่าปีแล้วตอนนี้

อันนั้นเรียกว่าแฟนเถอะค่ะ นะคะ